จนกระทั่งถึงตอนดึกเนี่ยหลายคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะฮะ
ไถทวิตดูกับกระแสการเมืองที่ร้อนแรงมากนะ

กับแฮชแท็กมีกรไม่มีกู
อันนี้แฮชแท็กแรกที่มาแรงมาก
จนกระทั่งเกิดการตัดสินใจทางการเมือง
เปลี่ยนวิธีการในการที่จะดำเนินการจากนี้ไป

กูไม่เอาพรรคใหม่เดี๋ยววันนี้จะไล่เรียงทีละแฮชแท็ก

กรไม่มีกูนะคะคุณกรจติกะวนิษฐ์
โอ้โห คุณกรณ์บอกอยู่ดีๆ ก็คือถูกลากเอาชื่อมาเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ซะอย่างนั้นเลย
คือย้อนกลับไปครับกรณีที่นายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ครับ
รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาระบุว่าพรรคชาติพัฒนากล้า
ที่มีอยู่สองเสียงที่เขาได้มาเนี่ยนะฮะ
แบบบัญชีรายชื่อหนึ่งแบบแบ่งเขตอีกหนึ่ง
ตกลงเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันกับพรรคก้าวไกล
ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากจากบรรดาด้อมส้ม
นี่ก็จะเป็นสับแสงภาษาวัยรุ่นนะฮะ
ก็คือพลพักที่เขาชื่นชอบชื่นชมพักก้าวไกล

หลายคนไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้
เพราะมองว่าอุดมการการเมืองแตกต่างกันมาก
ก็เลยมีแฮชแท็กมีกรไม่มีกู
แล้วขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
ย้อนกลับไปนี่ก็เกือบเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะฮะ
โดยล่าสุดเนี่ยลองเช็คเมื่อประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยครับ
แฮชแท็กมีกรไม่มีกูเนี่ยขยับจาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าทวิต
ตอนนี้ขยับมาเกือบ แปดแสนทวิตแล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับค่ะ
ก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ร้อนแรงแบบข้ามวันด้วยนะฮะ
เนื้อหาส่วนใหญ่แสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือ
อยากให้พรรคก้าวไกลพิจารณาการร่วมมือกับพรรคชาติพัฒนากล้าอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากทางพรรคเนี่ยเคยบอกเอาไว้ชัดเจนว่า
ไม่จับมือกับทุกพักการเมืองที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ
แล้วมีการแชร์ภาพคนที่เขาไปแชร์ภาพกันและวิ พากษ์วิจารณ์กั น One day.
คือภาพของคุณกรไม่ใช่ตอนรับดอกกุหลาบนะฮะ
แต่ว่าจะเป็นภาพในทวิตเตอร์สมัยตอนนู้นเลยที่ออกไปเป่านกหวีดเนี่ยครับ
ภาพด้านขวาเนี่ยแล้วยุคนั้นก็จะมีนายสุเทพเทือกสุบันด้วย
ที่เขาออกมาขับเคลื่อนจนกระทั่งนำไปสู่การรัฐประหาร
ชาวเน็ตเขาบอกว่า เนี่ย เป็นหนึ่ง ใน ตัวขับ เคลื่อนที่ทำให้ ทหารมายึดอำนาจเหลือเวลา อีก เพียงสองวันเท่านั้น
แล้วก็เกิดการ เปลี่ยนแปลง ในช่วงนั้นนะฮะคำ ตอบ สุดท้าย
คนก็เอาภาพนี้มาแล้ววิพากษ์วิจารณ์กัน

ล่าสุด สามทุ่มเมื่อวานพรรคก้าวไกลทวิตข้อความก่อนเลยฮะ
พักก้าวไกลขอน้องรับคำ วิจารณ์จาก ทุกท่านเหลือเวลา
ที่กังวลถึงกรณีที่เราจะมีพักชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาล
พรรคชี้แจงว่าการพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นไปบนหลักการ
ว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลตามฉันทามติของประชาชนได้
ส่วนการร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด
ซึ่งนโยบายและจุดยืนของพรรคก้าวไกลจะเป็นเงื่อนไขหลัก
ในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ข้อความนี้มาก่อนประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะ
พอพรรคก้าวไกลออกมาแถลงแบบนี้ปั๊บ
พรรคก้าวไกลที่นครราชสีมาก็มีแถลงล้อกันออกมาเลยครับ อืม
โดยบอกว่าไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า
และไม่สนับสนุนการจับมือตั้งรัฐบาลกับทุกพรรคการเมือง
ที่มีส่วนกับการสืบทอดอำนาจพระเด็จการ
ทำไมที่โคราชพรรคก้าวไกลต้องเคลื่อนไหว
ก็ต้องยอมรับว่านั่นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของพรรคชาติพัฒนากล้า
ของคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภนะฮะที่โคราชนั่นเอง
คุณเจี๊ยบคุณอมรรัฐโชคปนิบกุลฮะ
คุณเจี๊ยบอมรรัตน์โชคประมิตรกุลเนี่ยกรรมการบริหารพรรคก็โพสต์ เฟซบุ๊ก สั้นๆเหมือนกัน
บอกว่าดิฉันไม่สบายใจอย่างยิ่ง
นี่ครับ ตัวอักษรเบอร์เริ่มอ่านง่ายเลยฮะ
พรรคก้าวไกลออกแถลงการอีกครั้งครับประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
หลังจากที่ออกแถลงการรอบแรก
โดยรอบนี้บอกว่าพรรคก้าวไกลแถลงขอโทษกรณีที่พรรคชาติพัฒนากล้า
แล้วก็มีประเด็นกัน โดยย้ำว่ายืนยันฟังเสียงประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า
เนื่องจากกรณีที่พักเก้าไกลเจรจากับพักชาติพัฒนากล้า
เพื่อตกลงโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีและเข้าร่วมรัฐบาล
กรณีดังกล่าวครับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชน
ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคชาติพัฒนากล้าได้
นอกจากนี้ในที่ประชุมร่วมของว่าที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล
มีมติสอดคล้องกับประชาชนว่าไม่สามารถยอมรับได้เช่นกัน
ด้วยเหตุนี้กรรมการบริหารพักจึงน้อมรับมติดังกล่าวมาปฏิบัติ
เราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพักชาติพัฒนากล้า
และจะเดินหน้าพูดคุยและทำความเข้าใจเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อให้ได้เสียงเพียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด
ในช่วงท้าย ครับ ข้อความที่โพสต์บอกว่า คำถาม ที่ หนึ่ง
พรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมด
เข้ม แข็ง ยืนยัน ว่าการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลจะทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมืองพึ่งพา นายกรัฐ
นโยบายหลักของพักตามที่เคยหาเสียงไว้
รวมถึงขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาในครั้งนี้
นี่ครับข้อความนี้ฮะ
จากนั้นครับหัวหน้าพักก้าวไกล
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ออกมาโพสต์ข้อความ
ขอโทษครับผมจะระลึกไว้เสมอ
พรรคใหญ่กว่าคน ประชาชนใหญ่กว่าพรรค
ย้อนกลับไปก็ประมาณสักช่วง สิบเก้า ชั่วโมงที่แล้ว
ก็เกือบเกือบจะเที่ยงคืนที่เจ้าตัวได้มีการทวิตข้อความแล้วก็โพสต์ข้อความนี้เอาไว้นั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะน้องคิงคือกลายเป็นว่าประโยคพักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพักเนี่ย
กลายเป็นประโยคที่คนจดจำ แล้วคนเอาไปแชร์ต่อไปโพสต์กันต่อเยอะมากเลยนะคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าสื่อโซเชียลมีเดียและโลกออนไลน์มีบทบาทสำคัญมากจริงๆ
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง สื่อโซเชียลมีเดียก็มีบทบาทสำคัญ
นักวิชาการหลายท่านบอกเลยว่าการเมืองไทยหลังจากนี้นะคุณผู้ชมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แม้กระทั่งเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลก็ฟังเสียงของประชาชนที่รวมกันแสดงพลังผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
แฮชแท็กมีกรไม่มีกูคำถามคือทำไมมันถึงมีพลังขนาดนี้
ทำไมมันถึงโอ้โหทำให้เกิดพลังขนาดนี้
คือก้าวไกลเขาต้องการเสียงให้ได้มากที่สุด

จะได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งทางสว
ขนาดต้องการเสี่ยงมากที่สุดยังยอมตัดเลย

คือดิวแล้วคุยแล้วสุดท้ายก็ต้องยกเลิกดิว
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราคุยกับคุณบอมหนึ่ง

จะนำพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลด้วย
แล้วมีกระแสว่าคนไม่เอาพรรคนี้
เพราะรับไม่ได้กับจุดยืนของพักชาติพัฒนากล้า
และตัวคุณกรจติกะวนิษฐ์หัวหน้าพรรค

มีกรไม่มีกูขึ้นมาเพราะคิดว่าทางพักก้าวไกล
น่าจะต้องรับฟังเสียงของประชาชน แต่ที่พรรคออกมาชี้แจงช้า เพราะติดสัมมนาอยู่ ตัวคุณบอม
ก็มีการพูดคุยกับสสบางส่วนของพักเป็นการส่วนตัว การที่นำเอาพรรคชาติพัฒนากล้าเข้ามา
ผู้สนับสนุนหลายคนไม่โอเค
ทางสสก็ยืนยันว่าจะมีการพูดคุย
แล้วก็มีกระแสลุกลามอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์

ตอนนี้ผู้สนับสนุนบางส่วนโอเคขึ้น
แต่ก็คงมีการจับตามองพักมากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญพักก้าวไกลขายความหวังเอาไว้มาก
พรรคก็เลยต้องแบกรับความหวังเหล่านี้เอาไว้

เพียงแค่ทำตามอุดมการของพักเท่านั้นค่ะ
คุณเอาเสียงประชาชน สิบสี่ ล้านคนน่ะมาแลกกับ สอง เสียงของชาติพัฒนากล้า เพื่อความ secure ในการเป็นนายกจริงๆหรอ ก็อาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันแค่ สอง เสียงถูกไหม

เดี๋ยวฉันจะโหวตพิธาเป็นนายกฉันจะ
ฉันจะยินดีที่จะทำตามฉันทำ
มติของประชาชนเนี่ยมันมันไปได้สวยแล้วอะ
คือท้ายสุดแล้วพอไปถึงตรงนั้น
พิธาจะแพ้โหวต ผมว่าประชาชนรับได้
แต่การที่คุณมาหักอุดมคติของคุณตอนนี้

และจากปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์ที่ร้อนแรงมากๆ

จนพักก้าวไกลต้องออกแถลงการ
หัวหน้าพักเองก็ต้องมีการทวิตขอโทษ

ท่าทีล่าสุดจากพรรคชาติพัฒนากล้ากันบ้างละกันครับ
วันนี้ที่สำนักงานพรรคชาติพัฒนากล้า
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาที่โคราชนะครับ
คุณสุวัสดิลิปตพันลบครับประธานพรรคชาติพัฒนากล้า

ก็พากันมาเลยครับมามาแถลงข่าวเลยฮะ ค่ะ

สีเนี่ยคล้ายกับโลโก้เหมือนกันนะพี่มิวนะคุณผู้ชม

มันก็สีคล้ายกับสีส้มของพักเก้าไกลเหมือนกัน

นั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้คุณสุวัสดิ์ตอบเรื่องนี้ด้วย

หรือว่าจะเป็นสีส้มเหมือนโลโก้พักกันแน่เนี่ยนะฮะ
สวมเน็กไทสีเด่นเลยเมื่อกี้นี้
นี่ให้ดูอีกครั้งชัดนะฮะ

พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยขอบคุณพรรคก้าวไกล
ให้เกียรติเชิญพักชาติพัฒนากล้า

ก็คือนายแพทย์วรรณรัฐชานุกูล
ว่าที่สอสอแบบบัญชีรายชื่อ

ว่าที่สสนครสวรรค์เขตหก

พรรคก้าวไกลให้ เกียรติ เชิ แล้วก็จัด รัฐบาล ได้เกิน ครึ่ง

คือชาติพัฒนากล้าไม่ได้ว่าไปเสนอตัวนะ

ซึ่งทราบแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างท่องเที่ยวต่างประเทศ
คุณสุวัสดิ์ขออภัยเป็นประธานพักชาติพัฒนากล้า

ตอนแรกทางพักหารือกันว่าจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
พรรคชาติพัฒนากล้าประชุมกรรมการบริหารพรรค
แต่เมื่อทางก้าวไกลแถลงยุติการเชิญพรรคชาติพัฒนากล้าร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการ

พรรคชาติพัฒนากล้าก็จะยุติการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็ยืนยันครับ พรรคชาติพัฒนากล้ายังเป็นมิตรกับทุกพรรคการเมือง
และไม่รู้สึกเสียใจหรือผิดหวัง
ในระหว่างการชี้แจงและแถลงข่าวในวันนี้

คลาสสิกอมตะนิรันดร์การ no problem
เป็นประโยคติดปากของนชาติพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรี

ประธานพรรคชาติพัฒนากล้าคุณสุวัสดิ์ชี้แจงฮะ
เมื่อมีสองเสียงเนี่ยการตัดสินใจในทางการเมือง
สำหรับการมีสองเสียงเนี่ย ไม่ใช่การตัดสินใจที่จะไปต่อรองอะไรแล้ว
ถูกไหมการตัดสินใจสองเสียงเนี่ยจะไปต่อรองอะไร
ก็ยังเป็นมิตรสหายยังเป็นพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาด้วยกัน
มีอะไรก็พร้อมที่จะพูดคุยพูดจากันได้ตลอดเวลา
อันนี้เรื่องของเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการเทียบ เชิญมาเมื่อปี
ตกลงแล้วสีส้มเนี่ยมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
คุณสุวัสดิ์บอกว่าสีส้มคือสีของคนนครราชศรีมาครับ
ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองพิเศษใดๆทั้งสิ้น
และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสีของโลโก้พรรคด้วย
คือสีน้ำเงินแล้วก็สีออกส้มสีแสดแบบนี้นะฮะ
และยืนยันว่าอะไรที่พรรคชาติพัฒนากล้าจะช่วยประเทศชาติได้

เมื่อกี้มันบอกตั้งแต่ตอนนั่งแล้ว
วันนี้ครบรอบร้อยปีมหาวิทยาลัยราชภัฏ
แล้วผมก็เป็นนายกสภามาสามสิบปี
ฉะนั้นวันนี้มาเนี่ยใส่เน็กไทของคนโคราช
นี่ฮะ ย้ำชัดชี้แจงแบบนี้ ค่ะ

อยากแสดงความคิดเห็นประเด็นเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะคือตั้งใจวันนี้มาพูดเรื่องที่พรรคก้าวไกลปฏิเสธพรรคชาติพัฒนากล้าเท่านั้นเอง สาเหตุที่พรรคก้าวไกลยุติการเทียบเชิญเนี่ยส่วนตัว ก็ไม่ทราบเหตุผลหรอกเพราะว่ายังไม่ได้มีการชี้แจงมาแต่ก็ยอมรับว่า
ทุกเวทีดีเบตเนี่ยพรรคชาติพัฒนากล้ายืนยันมาตลอด
จะคงไว้ซึ่งมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ไปแตะต้อง

พอถามต่อไปว่าถ้ามีพักการเมืองที่ไม่ใช่พักอันดับหนึ่ง
จะรวมเสียงใหม่ ชาติพัฒนากล้าจะว่ายังไงจะเข้าร่วมไหม
อันนั้นคุณสวัสดิ์บอกว่าเป็นเรื่องอนาคตยังไม่เกิดขึ้น
แต่ถ้าพักอื่นเห็นว่าชาติพัฒนากล้าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
พร้อมพิจารณาแล้วจะหารือในกรรมการบริหารพรรคตามขั้นตอนต่อไป
นี่แฮชแท็กแรกนะฮะไล่เรียงมาสรุปมาให้แบบนี้ฮะ